ดูสถานที่ท่องเที่ยวสวยกันต่ออีกหนึ่งแห่งเลย
น่าจะถูกอกถูกใจสาวแหละคุณค่ะ
ที่เห็นสวยงามชมพูบานเต็มขนาดนี้นะคะ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีอีสานวิทยาเขตสุรินทร์นั่นเอง
ที่นี่มีพื้นที่ประมาณสิบไร่เศษนะ
แล้วก็แบ่งเป็นสัดส่วนเพื่อปลูกพันไม้ต่าง
อย่างเช่นดอกปอเทืองทุ่งปอเทือง
ข้าวโพดต้นหม่อนต้นดอกทันตะวันนะคะ
แต่ที่ได้รับความสนใจมากดูเอาเองนี่เลย
คือจะมีทั้งสีชมพูสีม่วงสีขาวสลับกันไปแบบนี้
ประมาณหนึ่งงานออกดอกบานสะพรั่งเลยนะคะ
ดูนักเรียนนักศึกษามาถ่ายรูปเซลฟี่กันมากมาย

ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบแปด มกราคมปีนี้

ต้องแล้วค่ะเดี๋ยวเขาจะมีการจัดงานวันเกษตรและเทคโนโลยีครั้งที่หก
ภายในงานจะมีกิจกรรมต่างมากมาย

โทรไปสอบถามหมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้เลยค่ะ